ทุกสิ่ง รู้จริงทุกเรื่องบันเทิง สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐนะคะเช้านี้เช่นเคยค่ะ
อยู่กับเราสองสาวสุดแซ่บนะคะพี่แจ๊กกะรีนแล้วก็เชอรี่นั่นเอง
วันนี้มาในลุคที่แตกต่างกันเป็นยังไงกันได้บ้างคะพี่แจ๊ค
ได้รับของชำรวยจากงานแต่งเมื่อเช้าหรือยังคะ?
ก็คิดว่านะคะมีทุกอย่างยกเว้นเจ้าบ่าวนี่แหละค่ะ
ไปงานแต่งงานมาเหรอหรือยังไงวันนี้เปล่าวันนี้แบบ
อยากจะเต็มนิดนึงนะคะแบบว่า
กระแสแบบชุดไทยแม่หญิงไทยมันกำลังมา

แต่งไปแต่งมากลุยกลายไงคะ

ใช่ถ้าเกิดว่าพี่แจ๊กกะรีนเป็นการะเกด
ฉันก็ขอเป็นแม่หญิงจันวาดละกันร้ายลึก
น่ากลัวจังเลยโอ้ยสู้ไม่ได้

แต่เช้ามาเจอพี่แจ๊กกะรีนนะคะกับข่าวบันเทิงรสแซ่บ
เพราะเราจะเมาส์กันแบบว่าโอ้โหมีแต่ข่าวผู้ชายไม่ใช่

ผู้ชายคนแรกวันนี้ที่จะมาโดนพี่แจ๊กกะรีนเมาส์นะคะ
เฮียของดิฉันเองพี่ป้องนวัด
เมื่อวานไปออกงานเกี่ยวกับฟุตบอลนี่แหละค่ะ
ก็ยกเลิกเสื้อหมายเลขสิบสอง

บันเทิงของเราถามถึงข้างในของพี่ป้องค่ะ

เวลาไปแบบดำน้ำนางชอบไปเกาะเต่า
คือถอดหมดเลยอีกนิดจะถอดกางเกงแล้ว
คือเป็นผู้ชายแบบว่าแมนลุยเนี่ยค่ะ

ตากล้องนี่เป็นเกย์หรือเปล่าคะซูมกล้ามจะแน่นเจียว
คือหุ่นล่ำท้าแดด นี่ไงเธอดู

คือหกแหละค่ะดิฉันก็ไม่เคยไปนับของนางนะคะ

ข้ามฉันจะพูดอย่างอื่นได้ยังไงล่ะ

เพราะฉะนั้นเนี่ยสาวเนี่ยอดใจรอไม่ไหวแล้ว
ว่าปีนี้จะมีอะไรให้ได้ดูกันบ้างหรือเปล่า

ซึ่งเป็นคนยังติดยากอยู่เรื่องคุมอาหาร
เพราะมันต้องหิว
ชุดว่ายน้ำก็คงไม่ได้มีมั้งอะไรอย่างนี้อาย

เรื่อยแนวสุขภาพเน้นว่าดูแลตัวเอง

แล้วก็อยากทำงานที่มันค่อนข้างเป็นตัวเองหน่อย
ไว้วันหนึ่งที่เราอยากขึ้นมาก็อาจจะทำก็ได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ฉันขอแซวนักข่าวนะคะนิดนึงพี่หนุ่มนะคะ
ก็ดูเสียงที่ถามเนี่ยแหละค่ะก็เป็นแบบว่า

ในส่วนของเรื่องฟุตบงฟุตบอลไม่ได้สาระ
ได้สาระเลยค่ะก็ให้เก้งกวางไปงานฟุตบอล

แต่พี่ป้องงานดีก็รอลุ้นนะคุณผู้ชม

ให้ไปเกาะเต่านะคะหรือไปที่พี่ป้องดำน้ำ

คือจะบอกว่าพี่ป้องเธอโสดหรือเปล่า
โสดโสดโสดทันที เอาเหรอฟ้าผ่าละคุณผู้ชม
แนะนำให้เพื่อนพี่ป้องแต่ละคนแซ่บทั้งนั้น
ไปที่ตามที่ดำน้ำนะคะรับรองได้เห็นหมดแน่นอนค่ะ